ว่าพี่โหน่งกับพี่นกเนี่ยค่ะภรรยาทะเลาะกัน
เราไปเจอพี่หม่ำเป็นพี่ใหญ่ก็ต้องเคลียร์ให้ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวนี้ค่ะมันเกิดมาจากในอินสตาแกรม

ขายกิจการ นี่คือก่อนหน้านี้

และกิจการผ่านอินสตาแกรมเนี่ยค่ะภาพนี้แล้วก็บอกว่าเจ็บครั้งนี้รอวันตายตรูก็ไม่ลืม

รวมอีกคุณผู้ชมรวมไปถึงบอกว่าอีกนะคะไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ
ขณะที่พี่โหน่งหลายคนก็ไปดูพี่โหน่งทำอะไรเอ่ย
หน่งก็คือโปรโมทธุรกิจปกตินี่แหละค่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ

หลายคนก็สงสัยเราก็เอ๊ะนักข่าวก็เอ๊ะแฟนคลับก็เอ๊ะเอ๊ะยังไงล่ะก็ไปเจอพี่หม่ำคุณผู้ชมนะคะ เดินทางมาร่วมงานเอ่อเลือกตั้งนายกสมาคมศิลปินศิลปินตลกนะคะก็เลยถามสักหน่อยว่าพี่หม่ำตกลงเนี่ยพี่โหน่งกับพี่โหน่งพี่นกกับพี่โหน่งเนี่ยเขาทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ อา อา
ซึ่งนะคะก็เห็นเขาออกมาพงมาโพสต์อะไรแบบนี้ค่ะพี่หม่ำบอกโอ๊ยไม่เกี่ยวเลยมันเรื่องผัวเมียเขาเนี่ยแหละค่ะก็มีกันงอนบ้างน้อยใจกันบ้างเป็นธรรมดานะคะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะเราก็ไม่อยากยุ่งนะคะแต่ก็มีถามพี่โหน่งเหมือนกันนะคะว่าเออวันที่มาถ่ายรายการมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะพี่โหน่งแกก็บอกว่าเอ้ยนกมันชอบมาจู้จี้นู่นนั่นนี่ไม่มีอะไรหรอกพี่ อะเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะอะไปฟังจากพี่หม่ำกันเลยดีกว่าค่ะ อืม
เราก็ไม่อยากไปยุ่งมากใช่ไหมเดี๋ยวมันดีกัน ถามพี่โหน่งไหมว่าอะไรยังไง มีแต่มีแต่อำกัน กุ้งทะเลาะอะไรกันนักหนาวะ มันงุ้งงิ้งกับผมเขาถามไอ้นกมันก็บอกว่ามันมันงุ้งกับหนูพี่ นี่เรื่องผัวเมีย
มันละเอียดอ่อนมากกว่าเราที่จะถามมันลึกขนาดนั้น ไม่หรอกจะขัดสนได้ไง ไม่ได้ขัดสนเงินทองอะไร

ผมยังยืมตังค์มันใช้อยู่เลย
สรุปแล้วน่าจะไม่มีอะไรหรอก
เครียดไปนะคะแล้วก็งานเดียวกันค่ะ
ขอแสดงความดีกับนายกสมาคมตลกนะคะ
คือพี่โอบะเสียงโหน่เนี่ยคือรับตำแหน่งนายกเนี่ย

ปีนี้ก็ได้เป็นนายกต่อนะคะก็เดี๋ยวจะมาช่วยเหลือพี่น้องตลกที่โอ้โหโควิดนะ

และที่โพสต์ขายตรงขายตึกนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่แบบว่าลำบงลำบากนะคะ
เมื่อกี้พี่หม่ำบอกว่าโอ๊ยฉันยังยืมตังค์โหน่งมันอยู่เลย

ซวกันเล่นเนาะ คุณผู้ชม